ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ปราจีนบุรีมีอุบัติเหตุรถบรรทุกตู้ทึบ
เบรกไม่อยู่พุ่งชนรถอีกสามคันที่จอดติดไฟแดงอยู่ที่สี่แยกนะครับ
โชคดีที่เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือคนขับรถบรรทุก
พร้อมกับภรรยาและลูกน้อยออกมาได้อย่างหุดหวิด
ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ ติดตามจากรายงานครับ เหตุระทึกครั้งนี้เกิดขึ้นตรงสี่แยกไฟแดงบ้านหนองสัง ถนนสายสุวรรณสอนกบินบุรีสระแก้ว ในพื้นที่หมู่ห้าตำบล
บ้านนาอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี รถหกล้อบรรทุกตู้ทึบ ชนท้ายรถหกล้อที่บรรทุกลองกองมาด้วย สิบ ตันทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งที่เกิดเหตุยังมีรถพ่วงบรรทุกปูนและรถเก๋งถูกชนท้ายได้รับความเสียหายอีกสองคัน ตรวจสอบภายในรถหกล้อบรรทุกตู้ทึบพบนายโยธีสังกระเพศอายุ สี่สิบสี่ ปี
คนขับได้รับบาดเจ็บขาหักทั้งสองข้างถูกอาจติดกับห้องโดยสาร
โดยมีภรรยาและลูกชายวัยเก้าขวบได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยช่วยเหลือสองแม่ลูกออกมาได้สำเร็จ
ขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้หน้ารถบรรทุก
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือแข่งกับเวลา
ท่ามกลางความลุ้นระทึกของภรรยาและลูกชายของผู้บาดเจ็บ
ก่อนจะสามารถช่วยเหลือนายโยธีออกมาได้สำเร็จ
และต้องฉีดน้ำดับไฟนานกว่าหนึ่งชั่วโมง

รถหกล้อบรรทุกลองกองจอดติดไฟแดงอยู่ตรงแยกดังกล่าว
แต่จู่ๆรถหกล้อบรรทุกตู้ทึบขับมาด้วยความเร็วเบรกไม่ทัน
พุ่งชนท้ายอย่างจังจนเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น
ที่จังหวัดอ่างทองเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกส่งน้ำแข็งเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
บริเวณหน้าวัดทางพระในพื้นที่หมู่สองตำบลทางพระอำเภอโพทอง
ทำให้นายนารายแดงเนื้อเหลืองอายุหกสิบเก้าปี
แค้นขาผิดรูปศีรษะมีบาดแผลชะกัน
กู้ชีพปั๊มหัวใจยื้อชีวิตและนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสพโพทองสอบสวนคนส่งน้ำแข็งทราบว่า
ขณะเกิดเหตุกำลังตระเวนส่งน้ำแข็งตามร้านค้าต่าง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์มาตัดหน้าด้วยความเร็ว
ทำให้เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
รถจักรยานยนต์ติดใต้ท้องรถและลากไปไกลประมาณสิบเมตร
ส่วนคนขับรถส่งน้ำแข็งคาดว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จอดรถแล้วหลบหนีไปก่อนจะติดต่อขอเข้าพบพนักงานสอบสวนในภายหลัง
ปิดท้ายด้วยพฤติกรรมหน้าหวาดเสียวของวัยรุ่นกลุ่มนี้
เมื่อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครนายก
ขับรถตามหลังรถสองแถวตกแต่งด้วยลำโพงและไฟแสงสี
พบวัยรุ่นชายเกาะอยู่ท้ายรถสองแถวและเต้นอย่างสนุกสนาน
สร้างความหวาดเสียวให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนที่ขับตามหลัง
จึงฝากเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยกันกวดขันเพื่อความปลอดภัย
เพราะเกรงว่าหากพลัดตกลงมาจากรถอาจทำให้บาดเจ็บสาหัส
หรือถึงขั้นเสียชีวิตได้